เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูฮะกระทิง
ตัวเบอร์เลอร์ตันครึ่งนะครับ
มันวิ่งไล่ควิดเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติแม่วงสองนาย
นี่ดูใหญ่ไม่ใหญ่อะนี่ฮะโอ้โหกำยำมาก
ต้องรีบพาตัวทั้งสองนายออกจากป่าส่งโรงพยาบาลครับ
ไล่ควิดเลยเหรอ ไล่ควิดเลยครับพี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ในป่าเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชร
เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนายคือนายไพโรธศักดิ์สิทธิ์อายุยี่สิบสามปี
ท่านเป็นพนักงานราชการนะฮะโอ้โหตัวท่านกระแทกเข้ากับนะฮะ
ไอ้ตัวมันนะนะกระแทกเข้ากับด้านข้างนะฮะมีแผลถลอกท่อนปวดนะครับ
อีกท่านหนึ่งคือนายเสกสรรคล้ายทองอายุยี่สิบสองปี
เป็นพนักงานจ้างเหมาบริการ ถูกกระแทกเข้าบริเวณหน้าอกนะฮะ ค่ะ
แล้วเขากระทิงเนี่ยมันกระแทกเข้าปาก โอ้เลือดออกทั้งปากทั้งจมูกเลยนะครับ โอ้โฮ ค่ะอืม
ต้องช่วยกันห้ามเลือดก่อนแล้วก็นำตัวเดินเท้าออกจากป่า

สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับ
ลาดตะเวนมาถึงบริเวณซับเหม็นนะฮะ
หลังหน่วยอุทยานแห่งชาติแม่วงที่มวห้าปางศักดิ์ตะบนแม่เล
อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
พบกระทิงตัวใหญ่ฮะน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
ลำตัวยาวประมาณสองเมตรสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะฮะ
เขามันกว้างมากเขามันใหญ่มากยาวเกือบครึ่งเมตรอะ
มันซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ใหญ่คุณผู้ชม
แล้วเห็นเจ้าหน้าที่ปั๊บมันเข้าควิดเลย
เป็นการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่คือไม่ทันระวังตัวนะครับนะฮะ

ล่าสุดนะครับอาการปลอดภัยนะฮะ
ขณะนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาล
โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ที่นครสวรรค์นะครับ

ตามระเบียบการช่วยเหลือนะฮะ

แล้วก็มีเงินกองทุนของสวัสดิการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับ
ดูดีดูเท้ามันใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มากแล้วมันก็แข็งแรงมากด้วยนะคะ

ก็อาการดีวันดีคืนหายเร็วก็แล้วกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วยค่ะ